สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ สดใหม่
อุ้ยปากแดงอะ เอาละครับตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับย่านสำเพ็ง
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นตั้งแต่เวลาบ่ายสองนะครับของวันนี้นะครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์เป็นยังไงนะครับ
ตอนนี้คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์มีรายงานจากที่เกิดเหตุ

ขณะนี้ผมยืนอยู่บริเวณที่เรียกว่าตอกวานิช และก็ตอก สิบเบี้ย ทางนี้ไปท่าน้ำราชวงศ์ตรงนั้นไปพาหุรัตน์ พื้นที่บริเวณนี้ มีเจ้าหน้าที่ที่ร่วมกัน มา
ช่วยดับเพลิงคือ หน่วย บรรเทา
สาธารณภัยนะ มูลนิธิ อาสาสมัคร
รวมทั้งเขตสัมพันธวงศ์
นะพื้นที่บริเวณนี้ค่อนข้างจะหนาแน่น มี
ดูนะฮะ ตรงนี้จุดนี้ตรงบริเวณที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ขนาด ห้าชั้นนะฮะ เปล่านะครับ
แล้วก็มีผู้คนหนาแน่นบริเวณนี้คือบริเวณที่มีการค้าขายมาในอดีต
ตอนนี้เพลิงก็ใกล้จะสงบแล้วนะพี่สงบหรือยังครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งนะครับ มีก

อำนวยความปลอดภัยให้กับประชาชนในบริเวณนี้ เดี๋ยวเราติดตามข่าวกันในรายงานต่อไปครับ
ห้องเดียว ก็ใช่ฮะก็คือ
สองตั้งแต่บ่ายสอง แต่นานมากนะ

เข้าไปตั้ง นานมากนานมากนะครับ

โชคดีที่ยังไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บอะไร
วิทย์ไปตรงนั้นพอดีเลยไวจริง
นะครับอ้าวโอเคมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นกระแสในโลกโซเชียลเหมือนกัน
เคยเจอไหมเคยเจอไหม ฮะ
ก็งงอยู่เหมือนกันนะครับเป็นคลิปนาทีนะฮะก่อนสิบล้อ
อัดท้ายรถฮาวาออรวีนะครับพร้อมกับแฟนนักดนตรีนะครับคุณผู้ชมครับ
สาวผู้ประกวดรายการหนึ่งได้มีการโพสต์เฟซบุ๊คคุณผู้ชมครับ
เฉียดตายเพราะรถสิบล้อเบรกไม่อยู่
นะครับเนื่องจากตำรวจเดินมาโบกให้หยุด
ต่อมานะครับเจ้าตัวได้โพสต์คลิปนะฮะจากกล้องหน้ารถ

ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่แฟนนุ่มของฮาวาเนี่ยนะครับ
ได้มีการขับรถตามหลังรถยนต์สีขาวมา
แล้วก็ถูกตำรวจยืนโบกให้จอดอยู่กลางถนน
ถึงเบรกเลยนะฮะกระทั่งถูกรถสิบล้อชนท้ายอย่างแรง
เพราะเบรกไม่ทันจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยต่อมานะฮะแฟนหนุ่มของดนตรีสาวเนี่ยนะครับ

บอกว่าผมไม่ได้เรียกพี่ผมเรียกรถคันหลัง

บอกว่าเบื้องต้นคือประกันรถบรรทุกจะรับผิดชอบผม
ก็ไม่รู้นะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคือจะจ่ายตามจริงแค่ไหน
ส่วนประกันรถความเสียหายคือเกินวงเงินประกัน
ซึ่งวันที่เกิดเหตุมีงานจ้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
จึงไปเล่นไม่ได้กำลังให้ร้านออกเอกสารการจ้างนะฮะ
ซึ่งเป็นงานประจำที่ผมต้องลาทั้งผมแล้วก็ทั้งวาด้วย
ตอนนี้เนี่ยวาก็อยู่ที่โรงพยาบาลขอเช็คให้แน่ใจก่อนอีกสักวันสองวัน
สิ่งที่พบก็คือใบแจ้งความคุณผู้ชมนะซึ่งในใบแจ้งความ
เขียนเอาไว้หมดเลยนะครับโดยที่ ไม่มีการสอบปากคำจากผมสักคำเดียว
แล้วก็ไม่มีการเขียนสาเหตุว่าทำไมนะครับรถทุกคันจึงต้องเบรกกระทันหัน
ผมถามย้ำหลายรอบมากๆว่าไม่ต้องเขียนสาเหตุเหรอ
ร้อยเวรตอบว่าไม่ต้อง
ผมก็ถามอีกว่าถ้าสมมุติว่าสุนัขตัดหน้ารถต้นไม้ล้มและชนกัน

เขายืนยันว่าไม่สนว่าจะเกิดอะไร
ไม่สนว่าจะเกิดจากอะไรสนเพียงแค่ใครชนเท่านั้น

คือจริงแล้วเนี่ยทางแฟนของคุณฮาวาอะไรเนี่ย
เขาต้องการแค่ว่าคุณจะต้องแจ้งลงไปในบันทึกประจำวันหรืออะไรก็ด้วยว่า

เพราะมีหมาคันหนึ่งหมาคนหมาตัวหนึ่ง

แต่นี่เขาไม่ได้บอกเขาบอกแต่ว่ารถชนกันเขาบอกรถชนกัน

คันที่สามคุณรถบรรทุกสอยท้ายสุดเท่านี้

หรือเขาถามว่าอย่างเช่นว่ามีรถเอาเถอะ

แล้วรถชนกันเนี่ยต้องลงบันทึกไว้ไหมว่า

อันนี้ไม่รู้จริงนะที่ตำรวจบอกอย่างนี้

ต้องบอกสาเหตุใช่ไหม เออเขาบอกว่าตำรวจบอกว่า

เขาไม่บอกเราเราก็ไม่เคย เขาบอกว่าสนเพียงแค่

สพบังปะอินสาขาเชียงรากน้อย
เขาเขียนไว้อย่างนั้นนะผมไม่ได้พูดอะไรนะ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับทาง
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะครับ
มีการเปิดเผยนะครับว่าจากที่ได้รับ

มีรถบรรทุกวิ่งในช่องทาง

ทำให้เกิดปัญหาการจราจรจึงออกแผนการตรวจนะฮะแล้วก็จับผู้กระทำความผิด
ซึ่งในวันเกิดเหตุน่าจะเกิดจากความผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่
ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุแล้วตำรวจทางหลวงเองก็ได้มีการเรียกรถยนต์กู้ชีพ
แล้วก็นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจเรียบร้อยนะครับ
สำหรับตำรวจทั้งสองนายเนี่ยผู้บังคับบัญชานะครับมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนนะฮะ
แล้วก็ให้ไปรายงานตัวที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง
พร้อมทั้งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ว่ามีการกระทำความผิด
วินัยหรือไม่นะฮะหรือว่ากฎระเบียบอย่างไรบ้าง

จะดำเนินการทางวินัยแล้วก็อาญาอย่างเด็ดขาด

พี่เคยเจอขับไปแล้วก็มีตำรวจแวบออกมา

พี่ก็ต้องชะลอแล้วก็จอดเลยไปไกล

บอกเราไหมว่ามีด่านเราจะได้ชะลอไปแต่ไกล

แต่ว่าล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ทั้งสองนาย
ได้มีการถูกสั่งย้ายไปช่วยราชการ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

แต่ที่สร้างความฮือฮาที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็คือว่า
ในหมู่ผู้ผ่านอบรมพระอุปชานั้นหนึ่งในนั้นคือพระชาวต่างชาติ
ชื่อว่าพระครูอุบลภาวนาวิเทศหรือว่าเฮนนิ่งเกวลีนะคะ
เป็นเจ้าอาวาสมาแล้วด้วยนะฮะเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ถือว่าเป็นพระสงฆ์ชาวเยอรมันที่มาบวชศึกษาธรรมะไทย
เป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปี และได้เป็นพระอุปัชฌาย์แล้วค่ะ
สำหรับประวัติของพระอุบลภาวนาวิเทศนั้นเป็นชาวเยอรมัน
ก่อนจะมาบวชเป็นพระสงฆ์นั้นได้รับได้จบการศึกษาจากวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์
เมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วก็เดินทางมาบวชที่วัดป่านานาชาติ
จากนั้นศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมจนจบนักธรรมชั้นเอก
ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปีพรรษาก็คือ ยี่สิบ พรรษา
ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติรูปที่เจ็ด
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อจากพระอาจารย์ธรรมโมชาวออสเตรเลีย
สำหรับวัดป่านานาชาติเนี่ยนะคะเป็นวัดสายหนองป่าพง
ตั้งอยู่ที่อำเภอบุ่งหวายอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ก่อตั้งเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปด โดยหลวงปู่ชาสุภัทโท
เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาศึกษาพระธรรมวินัย
เป็นภาษาอังกฤษจนสามารถออกบวชเป็นพระภิกษุ
และปฏิบัติตามข้อวัดสายวัดสายวัดป่าเผยแผ่พระศาสนา

ปัจจุบันนี้ภิกษุสามเณรในวัดนี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็มีทั้งหมด ยี่สิบ สัญชาติ

เดี๋ยวเวลาบวชอย่างนี้ก็ท่องอะไรบารี
ต้องบาลีสิพี่บาลีบาลีต้องเรียนบาลี

ก็ภาษาไทยก็พูดได้หมดแล้วเนอะ
อายุชีวิตก็คือสี่สิบเก้าอายุพระก็ยี่สิบพรรษา
พรรษายี่สิบใช่ไหมเขาจะเอาคำว่าพรรษาไว้ข้างหน้า
ประมาณนี้อย่างเงี้ย ยี่สิบพรรษาป่ะหรือภาษา ยี่สิบพรรษา ค่ะโอเค มา ยี่สิบพรรษา แล้วค่ะ
มาเรื่องอากาศที่แปรปรวนกันบ้างหลายคนก็คงจะแบบว่ารู้สึก
วันนี้ดิฉันไปอัดรายการนะกลางวันแสกๆมีแดดแต่ฝนตก
โอ้โหมีรุ้งสิ อยู่แถวแจ้งวัฒนะ แปลกมากเลยอืมก็ตกตกอยู่ๆก็ตกมา
สู้ใหญ่เลยนะ
มาดูกันเลยนะคะว่าอากาศเป็นยังไงสภาพอากาศแปรปวนนะคะ
มีฝนฟ้าขนองระยะแรกในช่วงของประเทศไทยตอนบนกันเลยนะคะ
จากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ หกถึงแปด องศา
เริ่มที่อีสานกันก่อนเลยค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้ามกราคมไปจนถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์
ขณะที่กรทมกรุงเทพของเราก็จะมีผลต่อไป
อุณหภูมิจะลด สี่ถึงหก นะ องศากันเลย ทีเดียวโอเค ชอบ
ก็ใต้ก็ยังมีฝนอยู่นะฮะก็คลื่นลมก็แรงด้วยทีเดียวนะคะ
ฟังเดี๋ยวจะบอกให้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา
รายงานสภาพอากาศแปรปวนบริเวณประเทศไทยตอนบน
กับฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้
มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์

โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
ประเทศไทยตอนบนจะมีสภาพอากาศที่แปรปวนมาก
โดยมีฝนฟ้าขนองในระยะแรก
หลังจากนั้นอากาศก็จะหนาวเย็นลง

อุณหภูมิก็จะลดถึงหกแปดองศาเซลเซียส
โดยเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า
จนถึงวันที่สามสิบค่ะสองวันก่อนนะ
ส่วนทั้งภาคเหนือกับภาคตะวันออกภาคกลาง
รวมถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล
ก็จะได้รับผลกระทบในช่วงวันที่ สามสิบ แล้วก็

แล้วก็สำหรับภาคใต้ก็จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งชาวเรือน
ควรที่จะงดการเดินเรือนะคะควรระมัดระวัง
แล้วก็เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่ง
ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
พรุ่งนี้สามสิบลูกชายจะไปสมุยพรุ่งนี้ ต้องข้ามข้ามข้าม แล้วไง
ห้ามเกาะด้วยแต่ว่าเขาจะเริ่มสามเอ็ดใช่ไหม

ไปได้ตลอดก็ไปเดินเล่นตักฝนเอาอยู่ที่นู่น

ช่วงหน้าคนหรือผีไม่รู้โผล่มากลางถนนรถเสียหลัก

เอาอีกแล้ว

กลับมา ก่อนจะไปดูเรื่องผีของคุณหนุ่มนะคะมาดูเรื่องขวดล้มกลางดึกก่อน

กล้องวงจรปิดเจอโจรถอดกุงเกงเตรียมมุดเข้าบ้าน

เกงเรียบร้อยแล้วก่อนจะปีนช่างเป็นโจรที่ เตรียมการดีเหลือเกินนะคะ
สาวคนนี้นะคะเธอก็โพสต์คลิปจากภาพวงจรปิดของคนร้าย
เจอคนร้ายแก้ผ้าถอดกางเกงมุดรั้วเตรียมบุกเข้ามา

ดูกล้องวงจรปิดตาม เดินดุ่มอยู่นู่นนะ

ก็เมื่อวานนี้นะคะเวลาสามทุ่มครึ่งนางสาววิจิตตาแม่ค้าขายอาหารและเครื่องดื่ม

ได้โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจำนวน สาม คลิปลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว

นั่นไอ้บ้า

ล้านกันโดนคนร้ายในภาพ
เข้ามาข้างร้านยางวิการ

และมุดรั้วเขาเดินมาบริเวณหน้าต่างห้องนอน

ที่วางไว้ข้างบ้านเลยรีบหลบหนีไป

ไปทางสารกลางจังหวัดพิศนุโลก
กล้องทางศูนย์ฝึกจับภาพได้อีกนะคะ

ว่าจะเป็นจากกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถ

ค่ะถ้ามีช่องทางไหนที่จะแชร์ให้ผ่านตาคนมากที่สุดรบกวนแชร์ด้วยนะคะ
คือที่เธอรอดมาได้นี่เขาเดินชิวมากเลยนะ
นางสาววิจิตาเนี่ยบอกกับผู้สื่อข่าวว่าขณะเกิดเหตุตนเองได้เสียงแก้วที่วางไว้
เสียงขวดแก้วที่เธอวางไว้ตรงซอกนั้นน่ะเธอวางไว้เพื่อดักคนร้ายนะ เออ มันจะอยู่ในท่ามกลางต้นไม้คนร้ายนี่ก็ไม่เห็นคือว่าก่อนหน้านี้มีโจรเข้ามาขโมยเงินปีนหน้าต่างมาอย่างเงี้ย เธอก็ เลยเอาเอาขวดเนี่ยไปวางไว้ทีนี้ครั้งแรกเนี่ยเธอเจอโจรเข้ามาที่ว่าเนี่ยนะคะมาขโมยเอาเงินไปได้แต่คราวนี้ เออ อ๋อเห รออืม อืมครับ
มันถอดกางเกงนะฮะแต่ว่าทิ้งหลบหนีไปได้ยินเสียงเธอได้ยินเสียงขวดเนี่ยก็เลยออกมาดูแล้วก็ร้องเรียกให้คนข้างบ้านเข้ามาช่วยแต่ไม่พบใครแต่เมื่อเปิดกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพดังกล่าวเนี่ยนะคะพบว่าเขาถอดกางเกงแล้วก็

มุดเข้ามาในรั้วในบ้านดังกล่าวเนี่ยแล้วก็เลื่อนประตูห้องนอนด้วยเลื่อนบานเลื่อนหน้าต่างห้องนอนอะ
แล้วพยายามเดินลัดเลาะพอเจอแล้วเขาไม่เห็นขวด
ก็เลยเหยียบขวดทำให้ขวดมันล้มแล้วก็ด้วยความตกใจเขาก็วิ่งหนีออกไปมุดโลกไป

กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพได้ที่เขาเดินกลับไปนะฮะอย่างที่เราเห็นนั้น
หลังจากเกิดเหตุตนเองรู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ไม่เคยคาดคิดว่าจะเกิดการเกิดเหตุเช่นนี้กลางเมืองเลยนะครับ
จึงได้แจ้งความขอความช่วยเหลือไปที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอำเภอพิษณุโลก
และพยายามรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพื่อเร่งติดตามตัวคนร้ายต่อไป
จากนั้นตอนนี้เธอบอกจะติดเพิ่มค่ะคงติดยับเลยตอนนี้

ใครทราบนะคะ ไปแจ้งที่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ

ตอนนี้หมอบอกว่าเลยจุดเลยเลยแล้ววันนี้เป็น
เอามาอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คนหรือผีร่างปริศนาทำขนลุกนะฮะ
อยู่ดีโผล่ยืนกลางถนนทำให้รถเนี่ยเกือบเสียหลักเลยนะครับ
มีหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาโพสต์คลิปนะเตือนภัย
บอกว่าขับรถอยู่ดีเนี่ยก็เจอร่างชายชะกันเนี่ยนะครับ
มาโผล่ยืนอยู่กลางถนนทำรถนี่เกือบเสียหลักนะ
ตอนแรกคิดว่าผีแต่สังเกตดีเห็นอีกคนเนี่ยยืนอยู่ข้างทางพร้อมกับมอเตอร์ไซค์

อีกรอบนะดูนะเนี่ยยืนอย่างนี้ดูดิ
นี่ระยะไฟของรถเนี่ยมันจะเห็นได้ไกลสุดเท่านี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหมดูดีนะ ไม่ใช่

ใช่คนไหม ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ

เป็นจุดก่อนจะถึงปั๊มน้ำมันปตทบนทางหลวงนะฮะ
หมายเลขสองสี่สี่ท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัย
ซึ่งขณะนั้นตนเองขับรถชิดซ้าย

แต่กลับเห็นร่างปริศนาเนี่ยมายืนอยู่กลางถนน
โชคดีนะครับขับรถมาไม่เร็วก็เลยสามารถหักหลบได้ทัน
ไอ้นั่นน่ะจะตายเอาผมบอกให้ที่มายืนนั่นนะฮะ

ตนเองก็ได้เข้าไปในปั๊มน้ำมันแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเด็กปั๊มฟัง

แต่ปรากฏว่า ไม่เจอว่ามีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ
ซึ่งนายวัชรพงศ์เนี่ยได้มีการทิ้งท้ายนะครับว่าตนเองไม่แน่ใจเหมือนกันว่า
เป็นคนหรือว่าเป็นผีกันแน่นะครับ
แต่เมื่อลองกลับมาย้อนดูคลิปสังเกตดีเนี่ย
จะพบกับร่างคนคล้ายคนอีกหนึ่งคนยืนอยู่ข้างทางด้วยนะครับ

ขณะที่ชาวบ้านบอกนะครับบอกว่าจุดดังกล่าวไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่อะไรเลย
คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่คึกขนองแล้วก็ต้องการจะมาขโมยทรัพย์สิน
ปนแน่นอน ขอขอดูอีกทีได้ไหมว่าอยากเห็นว่า
ด้านไหนอะ ซ้ายมือ บนเห็นแล้ว อะจอดจอดจอดจอด ถอยกลับมาถอยกลับมา ถอยกลับมาถอยกลับ

เงาแว๊บ นี่นะแต่อีตาเนี่ยมายืนอยู่
กลางถนน ปล้นโดยปล้นด่วน เป็นเป็นสองอย่างนะคือ

แต่ลักษณะการยืนมันไม่เหมือนยืนเพื่อ
เพื่อจะป้นทรัพย์หรืออะไรไง

มันคนอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ผีหรอกอันนี้มันคนแน่นอน

แต่ทีนี้คำถามถามว่า

ตำรวจเขายังอ้างได้ว่าเขาออกมาเรียก

แต่ว่าเขาเสี่ยงมากนะ

แล้วมัน นิ่ง มากเลยนะ ไม่ แหมมันน่าจะชัด กว่านี้น่าจะอยากเห็น หน้า

คนหรือเปล่า คนนี่นี่นี่ไม่ต้องไปถึงมันอย่าทำมูไนท์มากรำคาญ นั่นไง คุณแม่แต่เขาไม่กลัวเลยนะ

กลัวอะไรล่ะ เออคุณไม่ถ้าปล้นตายก่อน เป็นรถเก๋งนะ ใช่ไหมถ้าเป็นมอไซค์ด้วยกันนะทำอย่างเงี้ยมอไซค์ล้มแล้วปล้นได้เข้าใจ
แต่ถ้ามีกล้องนี่คือรถเก๋งแต่เดี๋ยวนี้มอไซค์ก็มีกล้องนี้นะตำรวจ
เป็นรถเก๋งรถเก๋งเหรออะงั้นก็ไม่ใช่แล้วมายืนอย่างนี้รถเก๋งก็ชนอย่างเดียวแหละ

นี่หมายถึงน้องหรือใครคะคนนี้หมายถึงผู้ชายเมื่อกี้หรือใครบอกอีกที
อันนี้คนดูส่งมา
เอา มาดูเรื่องนี้บ้างนะฮะแพทย์มาเตือนอันนี้นี่ฟังดีๆเลยนะเออตอนนี้ช่วงเธอกำลังเป็นหวัดอยู่ด้วย
หมอมนูนนะฮะเตือนอย่างแรกเลยนะว่าเวลาคุณจะจามเนี่ยนะ อย่าบีบจมูก แล้วก็อย่าเม้มปากเข้าใจไหมอย่ากลั้น

ยังไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องอันตรายนะฮะ
อาจจะทำให้ ลมกลับเข้าไปในท่อปากทะลุเข้าไปในเนื้อสมองได้เลยทีเดียว ว้าย

นายแพทย์มนูลีชเวงวงนะครับ

แล้วก็ปอดโรงพยาบาลวิชายุทธ์นะคะ
ก็ได้มีโพสต์ข้อความให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการบีบจมูก

มีคนไข้ผู้หญิง คนไทยอายุประมาณแปดสิบสองปี
มาพบแพทย์เพราะนางเป็นโรคเบาหวาน
แล้วก็มีไขมันในเส้นเลือดสูงด้วยนะคะ
คนไข้มาหาหมอครั้งแรกเมื่อเดือนธันวาเมื่อปีที่แล้ว
ก็มาด้วยอาการที่พูดไม่ค่อยชัด
แล้วเวลาจะพูดก็นึกคำพูดอยู่เนี่ย
นึกไม่ออกบางทีนะสามวันยังนึกไม่ออกเลย
กระทั่งได้ทำการตรวจวัดคลื่นแม่เหล็ก

จึงได้เฝ้าติดตามดูอาการแล้วก็พบว่าดีขึ้นอย่างช้า
ปัจจุบันอาการก็เป็นปกติแล้ว
สาเหตุคืออย่างนี้เลยนะเขาบอกว่า
เหตุที่ทำให้ลมถึงเข้าไปอยู่ในเนื้อสมองได้
อาจจะเกิดจากการที่คุณไปบีบแล้วก็เม้มปาก
เพื่อที่จะกั้นการจามของตัวคุณ
เป็นการบรรเทาเรื่องของเสียงไง

นั้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นพฤติกรรมแบบว่าของคนไข้ที่ทำลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ
ช่วงก่อนเนี่ยจะไม่สบายเนี่ยขณะที่กำลังจะสั่งน้ำมูกออกมานะ
มันก็เกิดอาการจามออกมา
นางก็เลยบีบทั้ง จมูกจมูกปาก
อุดหูไว้ข้างหนึ่งด้วยนะทางด้านขวา
เมมหมดทุกสิ่งเพื่อไม่ให้กั้นไงกั้น

ไม่ให้แบบฮาร์ดชิลอะไรอย่างนี้นึกออกไหม

เรียกว่าลมจากอาการจามออกมาทางปากเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
ก็เลยทำให้ผ่านท่อในปากเข้าไปในหูชั้นกลาง
แล้วก็ทะลุกระโหลกใต้สมองแล้วก็ผ่านเข้าไปในสมองเลย

คนไข้รายนี้เป็นรายแรกของโลกเลยนะ
ที่มาในภาวะของลมรั่วเข้าสมอง

เพราะว่าเกิดจากการบังคับไม่ให้จามออกทางปากแล้วก็จมูก
ดังนั้นการกลั้นไอจามลักษณะนี้เนี่ย
ยังทำให้ลมเข้าสมองได้
รวมทั้งปอดรั่วแก้วหูทะลุ

หรือเส้นเลือดในสมองแตกได้ด้วย
ดังนั้นอย่าพยายามทำแบบ แค่กั้นจาม
ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ยเวลาจามจามเลย ไม่

อาการก็คือว่าจะพูดไม่ชัดพูดไม่ชัด

นึกอยู่นั่นน่ะนึกอยู่เพราะสมองมันโดนทำลายไง

เฮ้ย เอ้ยนี่หนุ่มเป็นอยู่ในตอนนี้ เออระวังนะ

กินยากินยาก้าวขากินน้ำ ขิง ปิยะมัน ย้ำคิดย้ำ ทำแล้วสติ สติ หรือต้องมาเป็นแบบกล้องปิยะ เนี่ย ย้ำคิดย้ำทำ ย้ำคิดย้ำทำ เออหนุ่มหนุ่มหนุ่มหนุ่มฉันหนุ่มหนุ่มฉันปิดไฟนะปิดแล้วปิดแล้วหนึ่งปิดแล้วสองปิดแล้วสามปิดหนุ่มหนุ่มหนุ่มนี่ฉันปิดปิดปิดแล้วหนึ่งปิดแล้วสองปิดแล้ว
ฉันลงกรนะลงกรลงกรหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ก็เป็นอย่างเงี้ยเออ เอออันนี้ลมลมเข้าไปในสมอง กล้องมันเป็นตั้งแต่สาว ๆเป็นตั้งแต่สาวๆเออ
ช่วงหน้าช่วงหน้าคุณใหม่เปิดใจหลังเต๋อตอบว่าชอบใหม่
พี่ม้าฟันทงบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ก็พี่
พี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังช่วงหน้าเล่าให้ฟังโอเค จะไม่ยุ่ง ใหม่เปิดใจหลัง
เต๋อรับว่าคุยกันตอบชัดๆใครตัวจริงตัวหลอกนะครับ หลังโอ้โหเสียงนุ่มเสียงนุ่มมาก

วิทย์นะครับออกมายอมรับนะครับว่าชอบใหม่ดา
วิกาโดยพูดออกมาชัดเจนนะครับว่า ชอบตรงๆล่าสุดนะครับ

นะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็รอฟังจากเจ้า
ตัวที่จะตอบออกมาจะตอบว่ายังไง คุณ ว่า

อ้าวคุณใหม่ก็ออกมาว่าแมนเหลือเกิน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

เขาไม่แสดงอาการอะไรตอนอยู่ในกอง

แต่เขาบอกว่าเขามารู้สึกหลังจากที่ถ่ายละครจบไปแล้ว

เราไม่เคยเห็นความแบบว่าผิดปกติเลย

วันนั้นน่ะพี่น้อยเป็นไปไม่ได้หรอกนี่สุดท้าย

ฉันว่าฝ่ายชายก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเป็นไปได้

ให้เวลาได้รู้จักตัวตนคุยกันไปก่อนค่ะ

ที่จริงแล้วใหม่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมาก
ได้รู้จักก็ได้คุยกันก็มีความสุขแล้ว

เรื่องความรักเป็นเรื่องสำหรับสำคัญสำหรับใหม่มาก
ใหม่คุยกับพี่เขาคนเดียวไม่ได้เป็นตัวหลอก

ไม่เขาบอกว่าต้องให้โอกาสไปเรื่อย

ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอย่างอเล็กกับเต้ยพอมีข่าวออกมา
เต้ยก็บอกว่าอ๋อก็คุยกันค่ะอย่างนั้นกันค่ะ

แต่คืออเล็กกับเต้ยก็ชัดเจนว่าเขาคุยกันต่อ

นี้น้องก็บอกว่ายังค่ะ

คือมีคนบอกว่าใหม่เอาเต๋อเป็นตัวหล่อ หมายว่าแบบ
ไม่ใช่หรอก อะไรอย่างเงี้ยน้องก็บอกว่าไม่ได้

คือแต่สุดท้ายแล้วนะถ้ารักกันก็ดีอะ

พระเอกนางเอกที่เขาแบบสวยสมกันก็จะอยากจะเชียร์ให้เป็นคู่จริงกันใช่ไหมล่ะ
มันหนุกตรงนี้แหละเดี๋ยวพอเขาเป็นแฟนกันแล้วก็เมื่อไหร่จะแต่ง

เขามีลูกก็จะมีลูกชายและลูกหญิง

ขาเตียงสั่นไหมขาเตียงสั่นไหม
แล้วกันไป ก็อย่างเงี้ย ถือว่าพี่หนุ่มเป็นคนที่มั่นคงนะคะ ผ่านแล้วของหนุ่มผ่านโปรแล้ว ยังไม่แน่นะ เรื่อง
บางทีนะลูกเนี่ยนะโตอายุยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้ว

นิสัยไม่ดี
ใช่อยู่ในวงการ เห็นคนอื่นไม่เคยผ่านมือฉัน พี่มาก็ถือ ตบปากตบปากตบปาก นิสัยไม่ดี เอาเรื่องน่ารักน่ารักดีกว่าอันนี้เนี่ย เชิญค่ะคุณมา

นี่เอาน้องพายุกับน้องสายฟ้าไปด้วย

คือจริงคงจะไปเป็นทริปที่

แล้วก็เป็นทริปที่ประเดิมกัน
แบบว่าพาลูกทั้งสองเนี่ยนะคะ
ไปเดินทางไกลสักหน่อยหนึ่ง

โอ๊ยฉันเหมือนก็จะย้ายบ้าน

พอไหม ไม่กลับไปซื้ออะไรเลย เหรอเวลามีลูก แต่จริงๆก็ไปอย่างนี้จริง พอมีลูกต้องไปอย่างนี้ เพราะว่าจะต้องมี
เสื้อหนาวมีนมมีทุกอย่าง ใช่ใช่จำเป็นจริงๆ เพราะว่าบางทีเด็ก อย่าไปขาดที่นู่นโดยเฉพาะต่าง อากาศที่ไม่เหมือนเมืองเราเราต้องพร้อม
ดื่มนมอันนี้ก็อาจจำเป็นที่จะต้องดื่มนมอันนี้ไปตลอดหรือต้องมีอะไรอย่าง เงี้ย อ๋อ

เสื้อข้างหน้าเดี๋ยวอาจจะแบบเดี๋ยวท้องเทิงมันแบบผูกหรือสี
แบบว่ายี่ห้อเดียวกันมันก็มีอยู่แล้ว

แต่ว่าก็อย่างอื่นก็ต้องมีการเตรียมอย่างอื่นไปด้วย
นั่นแหละเสื้อผ้าผ้าอ้อม เอาพร้อมไปดีกว่า

ว่าเกินครึ่งน่าจะเป็นของชมเองด้วยนะคะ
นางก็มีพร็อพแต่งไปดูดิขนาดแบบ

ไหนบอกว่าตอนนี้ทุกคนก็จะงานน้อยลง

น่ารัก

ได้ได้ความเป่งปังสู้ได้ค่ะ
มาจากดอกไม้บนนมเค้กหรือเปล่าคะ

มีข่าวว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันที่สามมีนา

ถ้าเซอร์ไพรส์แล้วออกมาอย่างนี้ใครจะไปเซอร์ไพรส์ล่ะเนี่ย

ยังค่ะไอซ์บอกนะคะยังไม่เห็นมาขอเลย

พูดเล่นมันก็ใกล้เกินไปเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ

บางกระแสบอกว่าสิ้นปีนี้จะมีปฏิบัติการแล้ว
จะมาจัดการอะไรก็ไม่รู้เขิน

ก็บอกไปแล้วว่าถ้าจะทำอะไรเช็คคิวดีนะ

โอเคอยู่นะคะตอนนี้คิวแน่นค่ะ

ช่วงนี้งานแน่นค่ะมีอาทิตย์นึงเนี่ยนะ
ไม่ได้ทานข้าวด้วยกันเลยไม่ได้เจอกันเลย

บางทีขนาดลืมส่งไลน์คุยกันก็มีนะฮะ
งานยุ่งขนาดนั้นเลยถ้าเป็นเมื่อก่อน
เขาน่าจะน้อยใจแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วเขาเข้าใจ

พอกินแต่ข้าวกอง อันนี้เรื่อง

ต้องไม่รู้ใช่ไหมพี่ อ่าในช่วงหน้าช่วงหน้า คุณรู้ไหมว่าอีทโปงลางสะออนตอนนี้เขาไม่ได้อยู่กับ ใช่ถูกต้อง
ตอนนี้ก็เป็นเรื่องของคุณโบแวนด้า
ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะครับ
ซึ่งอยู่แม่โบแวนด้าสหวงนะครับ

ถ้าไม่รักอย่างที่ปากพูด
ไม่เคยว่าและไม่เคยโกรธแต่ขอให้หยุดพฤติกรรมทำร้ายผู้อื่น

ที่ผ่านมาเนี่ยวางระเบิดให้กันมามากพอแล้ว
โบเองได้เดินเหยียบระเบิดที่คุณวางไว้มาหลายครั้งแล้ว
สุดท้ายต้องมานั่งรักษาตัวเองทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยโกรธ
สอนคนอื่นด้วยวาจาที่น่าเชื่อถือมาโดยตลอด
ก็อยากให้ทำตามที่ตัวเองสอนด้วยสุดท้ายนี้โบขอโหสิกรรมให้กับทุกเรื่อง
โบทำดีที่สุดและอดทนมานานมากพอแล้วปอ
และเชื่อมั่นว่าที่ทำเนี่ยมันถูกต้องไม่ทำร้ายใคร
ให้คนด่าว่าเราดีกว่าที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำชั่วทำเลวอะไรไว้บ้าง
ต้องขอโทษที่ต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะโบเงียบแล้วก็อดทนมานานมากแล้ว กับการที่ถูกกล่าวว่าเป็นคนไม่ดี ก็เพราะคุณเลิกแล้วต่อกันนะคะ
และข้อความถัดไปได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าเป็นชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของคนดูแลรับงานให้ใหม่นะครับ
คือหลายคนก็เลยตีประเด็นว่าคุณโบเนี่ยน่าจะกำลังพูดถึงอาน้ำอ้อยสอนมนตรา
ถูกไหมครับเพราะว่าเป็นผู้จัดการนะฮะเนี่ยนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะนักข่าวก็ได้มีการไปถามทางอาน้ำอ้อยนะครับ
อ้อยก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าที่โบโพสต์อาก็รู้หมดแล้วก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกัน
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาก็ไม่รู้เหมือนกันอาพูดไม่ได้
เพราะล่าสุดเนี่ยอาคุยกับโบดีมากเขาก็คุยกับอาดีมาก
และเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเพราะอาก็ยุ่งมาก
และโบเขาก็มีความสุขในการขายของของเขาอาก็ให้กำลังใจเขา
คือไม่น่าจะเป็นอานะเอาว่าอย่างนั้นอาน้อยบอกไม่น่าจะเป็นอา ก็คงต้องไปสืบกันเอง
เช็คข่าวกันเองว่าคนคนนั้นที่ทำให้โบเนี่ยเป็นแบบนี้คือใคร
แต่สำหรับอาคิดว่าไม่ใช่อาเพราะอาไม่ใช่คนแบบนั้น
อย่างที่รู้มาตลอดนะครับว่าอาเนี่ยเหนื่อยแล้วก็เซ็งแล้วก็เบื่อมาก
มีเรื่องอะไรก็ตามโยงมาที่อาหมดเลยก่อนหน้านี้หลายคนก็เคยได้ยินมาบ้าง
เพราะโบเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะคือช่วงหลังอาก็เตือนอะไรโบไม่ได้แล้ว
เขาไม่ฟังมีหลายคนบอกว่าให้อานิ่งเพราะคนบอกว่าเขามองอาเป็นศัตรูนะ
ไม่ได้มองอาดีหรอกอาก็บอกไปเลยว่าไม่จริง
คือที่บอกว่าคุยล่าสุดคือเมื่อไหร่อันนี้นักข่าวถามไป
ก็ตอบบอกว่าประมาณอาทิตย์กว่า นะฮะวันที่ สิบสอง มกราเนี่ยเพราะอาไม่ได้ไปบุรีรัมย์
อาก็ทำบุญให้ปอเขาที่นี่แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันอีกเลย
เนี่ยนะครับอางงไหมเขาบอกว่าโบก็โพสต์ข้อความที่ค่อนข้างจะแรง
ลงไอจีเนี่ยอาก็บอกงงสินะอาบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้บ่อยมาก
เตือนไม่ได้แล้วคือต้องไปถามเขาเองดีกว่าเพราะถ้าอาพูดไป
จะกลายเป็นอารับรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ซึ่งอาก็ไม่รับรู้เลย
ขออาอยู่เฉยนิ่งและอาก็พูดตรงเลยนะว่าอากับเขาเนี่ยไม่มีอะไรกันหรอก
ต้องถามเขาคนเดียวเท่านั้นเองมันอยู่ที่ความคิดของเขา
เขาจะเลือกเปิดตัวผู้จัดการก็เรื่องของเขาอาก็รู้จักกับนุ้ย
เขาเป็นเพื่อนโบมานานแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะ
อาก็บอกเขาเพราะถ้ามีงานอะไรอาก็ยังคุยอยู่
ไม่น่าจะใช่ปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยฮะ แล้วเป็นใครอะ

เขาบอกว่าจะมีไปคุยกับโบเรื่องนี้ไหม
อาก็บอกว่ายังยังคือน้ำเชี่ยวก็ไม่อยากเอาเรือไปขวาง
เท่าที่รู้เนี่ยก็ค่อยปล่อยโอกาสไป
และที่สำคัญเขาไม่ฟังอาหรอกเพราะเขาเคยเตือนเขาหลายครั้งแล้ว
หลายเรื่องด้วยเขาก็จะคาดโทษตลอด
เขาว่าอย่างนั้นนะมันก็กลายเป็นว่าอาเป็นผู้ต้องหาตลอดเลย
แต่ถามว่าอารู้สึกอะไรไหมอาสงสารเขามากเลย
ในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาไม่ควรวู้วำใดเลย
ก็อ้านั่นแหละ แต่นางสุดท้ายเนี่ยเขาบอกเลยนะเขายืนยันไหมว่าที่โบโพสต์เนี่ยไม่ใช่หมายถึงอาอาบอกแน่นอนเพราะอาไม่ได้ไปทำอะไรที่เขาเอ่อที่ผ่านมาเนี่ยเออเราก็เหนื่อยแล้วบางทีอาให้คำแนะนำแต่บางทีอาก็ไม่สาม
มารถให้คำแนะนำได้ เนี่ย อาก็พูดอย่างมาอย่างเงี้ย อะไรวะ เอารู้แก่ใจรู้แก่ใจกันเอง ถ้างั้นก็มาดูเรื่องอีทโปงลางสะออนเพิ่งจะแต่งงานกับ
สาวนอกวงการไปหมัดหมัดแมปแมปเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเกิดดราม่าขึ้นมาเมื่อลาล่าอาสยาม
สต์รูปและข้อความลงอินสตาแกรมของตัวเอง แสดงความยินดีกับพี่อีทอดีตหัวหน้าวงนะคะ แต่ว่าตบท้ายว่าอยากไปร่วมงานแต่ไม่มีการ์ด แล้วก็เปลี่ยนแคปชั่น แต่ว่านักแคปในตำนานก็แคปกันไว้นะฮะทันนะทัน

เจอคุณก็คุยกันปกติเจอกันก็คุยกันปกตินะ

ส่วนเรื่องการ์ดคือผมอาจจะหลงลืมไป
เพราะผมเชิญเพื่อนทางไลน์แล้วเปลี่ยนโทรศัพท์
เลยไม่มีไลน์ของน้องแล้วเราก็ไม่ได้คุยกันทางไลน์
และไม่ได้มีน้องคนเดียวที่ตกหล่นไม่ได้เชิญ
มีน้องเพื่อนอีกหลายคนที่ผมไม่ได้เชิญ

ยืนยันนะว่าไม่มีปัญหากับน้องเลยไม่ชวนมา
ไม่มีปัญหาครับเรื่องไม่แจกการ์ดมันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นหรอก

กับน้องเรายังปกติไม่ได้ทะเลาะกัน
แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องใหญ่และทำให้อีกฝ่ายไม่สบายใจ

ก็ต้องโทรสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าคนอยู่ด้วยกันมา

ชอบ พี่

เร็วพี่เมียวอ่านสิ อะไรอะไร ป้าปูป้าปู

เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียว
เขาก็ต้องทำความชั่วอีกหลายอย่าง
เปิดเผยมันเสียยังจะดีกว่า

น้องมะลิน้องโบ
ป้าปูที่สนิทกับทางคุณโบแวนด้า

เพื่อปกปิดความชั่วเพียงอย่างเดียวเขาก็ต้องทำความชั่วอีกหลายอย่าง

เป็นคำพูดของท่านพุทธธาตุนะครับก็ยังไงล่ะ

ในวันพรุ่งนี้คชาพาจะมา
ให้กระชาพาโห้งไปคนเดียวพรุ่งนี้